ไปดูต่อกันที่เรื่องราวดีกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมสำหรับพี่บอยปกรณ์ค่ะเมื่อวานนี้นะคะ
เปิดอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับสตูดิโอคุณแม่เป็นสตูดิโอให้เช่าสำหรับถ่ายทำละครละคร
ซีรงซีรีส์อะไรต่างนี่นะคะแท็กทีมกันมาพร้อมหน้าพร้อมตาเลยค่ะ
นำโดยคุณแม่งามทิพย์พี่ใหญ่บอยปกรณ์หน่องธนาน้องพัฒน์แล้วก็น้องสาวคนเล็กน้องวันใหม่ค่ะ
เปิดบ้านสองสไตล์นะคะใช้สำหรับเช่าถ่ายละครค่ะ
ต้อนรับพี่น้องสื่อมวลชนท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นนี่บ้านใหญ่โตมากเลยนะคะ
งานนี้ทุกคนในครอบครัวฉัดบริรักษ์ค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะก็สารฝันคุณแม่ได้สำเร็จค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจคที่ตั้งใจทำมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะค่ารีโนเวทเห็นว่าปลาเข้าไปสิบล้านบาทเลยค่ะคุณผู้ชม
เท่านั้นไม่พอนะคะก็สตูดิโอภาพเคลื่อนไหวมีกันไปแล้ว
พี่บอยบอกว่าเดี๋ยวสตูดิโอภาพนิ่งจะตามมาติดเร็วนี้ล่ะค่ะ
ส่วนข่าวเมาส์จากเพจเจ๊มอยร้อยแปดค่ะที่บอกว่ามีนักศึกษาสาววัยละอ่อนคนหนึ่ง
ชอบลงสตอรี่ติดรูปบ้านซึ่งก็ดูคุ้นว่าเอ๊ะประตูคุ้นบ้างละมุม
คุ้นบ้างล่ะครับคล้ายครับคลาว่าเหมือนบ้านของพระเอกเฟลลี่ที่ชอบลงรูปบ้านที
แล้วก็มีคนบอกอีกด้วยว่าเจอพระเอกคนนี้ส่งสาวคนหนึ่งขึ้นแท็กซี่แถวทองหล่อด้วย
งานนี้ชาวเน็ตก็พุ่งเป้าไปที่พี่บอยปกรณ์แล้วค่ะเจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ

ก็คือมีคนทายว่าเป็นผมเยอะเหมือนกันใช่ไหม
ถ้ามีแบบพาแฟนหรือว่าคนที่คุยกันเข้าบ้านอะไรอย่างนี้ไม่มีแน่นอน

มันมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คนจะเข้าใจอย่างนั้นได้หรือเปล่า
ไม่น่ามีแต่ว่าถามว่าผมไปทองหล่อบ่อยไหม
ผมก็ไปบ่อยนะผมก็ไปธุระ ยืนยันว่าไม่ใช่เราแน่นอน
ก็ไม่ใช่ถ้าเป็นนักศึกษานี่ยิ่งไม่มีแน่นอนไม่ใช่แน่นอน ค่ะ คือแต่ถ้ามีก็ไม่แปลกนะพี่บอยก็สามสิบกว่าแล้วเออแล้วก็โสดมานานแล้วด้วยแฟนๆก็อยากให้พี่บอยมีความรักแหละค่ะ ค่ะงานเดียวกันคุณผู้ชมเห็นแวบๆใช่ไหม
คุณหน่องธนาไงนี่เลยกับความรักไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะคะสำหรับสาวแพรวานิชาพัฒน์
เพราะก่อนหน้านี้นะคะก็นักข่าวไปสัมภาษณ์น้องแพรวาน้องแพรวาก็โวยบอกว่า
พี่ลองไปถามหน่อง ใช่ไปถามพี่หน่องดีกว่านะคะว่าตกลงเรียกแฟนได้หรือยัง
เพราะว่าเห็นไปนู่นมานี่ด้วยตลอดค่ะล่าสุดเจอตัวฝ่ายชาย
นะคะก็เลยต้องขออัปเดตสเตตัสนิดหน่อยนะคะ

ฝ่ายชายจะว่ายังไงอะน้องตอบเลยค่ะ ฐานะเหรอตอนนี้เหรอฮะ
ตอนนี้ น้องเขาเป็นเรียกว่า เป็นตู้เพลงเคลื่อนที่ของผมแล้ว
เจอกันทีไรคือน้องเขาจะร้องเพลงไปเรื่อยเปื่อยเรื่อยร้องร้องคือเหมือนกับแหกปากไปเรื่อย
ถ้าคนจะใช้ว่าคำว่าแฟนเลยอย่างนี้เราติดไหมครับหน่อง?
ตอนนี้เหรอ ถ้าให้พูดตรงเลยนะ มันยังไม่ใช่อะ
แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเป็นแค่เพื่อน
มันก็อยู่ในช่วงที่กำลังศึกษาแหละ จริงๆก็ไม่ได้เรียบอะไร
ประมาณเดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบางที่ที่ได้ไปเจอกับ ที่บ้าน

แม่เขาก็รู้จักอยู่แล้วครับว่าคนนี้คือแพรวา

ไม่บอกว่าไม่ได้พูดอะไรอย่างนั้นบอกว่าแม่แม่

ตอนนี้ก็คุยอยู่คนเดียวครับครับผม
ว่าไปตู้เพลงเคลื่อนที่คุณผู้ชมค่ะ
แต่พอให้สัมภาษณ์เสร็จตอนกลางวันตอนเย็นอย่างนี้เลยเชอรี่
คุณหน่องลงรูปนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
เป็นรูปนี่เลยนั่งทานชาบูรูปนี้
ฉันว่าน่าจะต้องไปเคลียร์กันนะ
ไม่ก็ตอบไงว่าเออยังไม่ใช่แฟนตอนนี้
ฉันเป็นผู้หญิงฉันก็ยังไงล่ะ
ตู้เพลงเคลื่อนที่เธอโอเคเหรอเอออะ
แต่สรุปแล้วนะคะก็เขียนชัดเจนเลยนะคะว่า
นี่นะครับใช่ฮะผมจีบน้องเขาจริง
แล้วก็คุยอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะเคลียร์กันไปชัด
ก็แค่นี้แหละที่อยากรู้
ใช่เรามาบอกเขาว่าเป็นตู้เพลงเคลื่อนที่เนาะนะคะ
สรุปแล้วก็คือก็แฟนนั่นแหละแต่เขาไม่เรียกว่าแฟน
คู่นี้อาจจะยังเพิ่งจีบกันไงพี่แจ๊ค
เขาไม่นะสักพักแล้ว